ระหว่างคนขับแท็กซี่กับคนขับมอเตอร์ไซค์กันหน่อย
เกิดการเฉียวชนกันขึ้นตกลงกันไม่ได้

แล้วก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ไปชมครับ
เห็นไหมมีจังหวะหนึ่งคนสูงจะจับคนเตี้ยทุ่มลงพื้นนะ

ใช่แล้วเสียงแตรเนี่ยดังไปหมดเลยเห็นไหม
น้อง ยุวกาชาตินี่คือ เด็กก็เห็นเหตุการณ์อยู่ด้วยนะ โอ้โห
น้องยุวะเนี่ยเป็นลูกของคนขับมอเตอร์ไซค์

คลิปนี้นะถูกโพสต์โดยเพจฮันเตอร์ครับ
เป็นเรื่องราวของคนใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง

เป็นชายสองคนกำลังทะเลาะต่อยกันนัวกลางถนนแบบนี้นะครับ

อันนี้คือแยกราชปารพคุณ
ก่อนถึงซอยรางน้ำรถเยอะมาก
เหตุเกิดเมื่อวานนี้เองแล้วก็ข้อความบอกว่า
แท็กซี่หัวร้อนวางมวยบนถนน

สงสารพี่เสื้อขาวด้วยที่โดนลูกหลง

ไม่รู้ใครผิดใครถูกแต่แท็กซี่

บอกว่าคนตัวสูงเนี่ยนะที่เห็นในคลิปเนี่ยนะ

ขับรถไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ก่อน

กันไม่ได้ก็มีการชกต่อยกันอย่างที่เห็น

ต้องการจะให้หยุดนะฮะสุดท้ายเนี่ยกู้ภัยก็มาเลย
คนขับรถมอเตอร์ไซค์เหมือนจะทุ่มลงพื้นนะครับ
แต่ว่าโชคดีมีคนวิ่งไปห้ามไว้ทันไม่งั้นโดนทุ่มแน่นอนขณะที่คนขี่รถจักรยานยนต์ก็มีการปาหมวกกันน็อกใส่
เด็กที่เราเห็นเนี่ยนั่งร้องไห้ร้องห่มอยู่น้องเนี่ยร้องไห้ตะโกนบอกว่าช่วยด้วยหนูกลัวช่วยด้วยหนูกลัวแบบนี้
คือเห็นตอนที่น้องแบบว่ากระโดดกระโดดกระโดดเนี่ยค่ะเหมือนกับน้องจะตะโกนอะแบบเหมือนกับจะบอกให้ทุกคนหยุดอะ
จนคนที่จอดรถอยู่ต้องพยายามบอกว่าอย่าเข้าไปนะมันอันตราย
แล้วสุดท้ายเนี่ยคลิปนี้มันก็ตัดไปแล้วเขาก็แยกกันเพราะมีคนไปช่วยไปห้ามนะฮะ
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเยอะมากแล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความเห็น
ส่วนใหญ่ก็ต้องสงสารเด็กที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ระหว่างผู้ใหญ่ที่เขาทะเลาะกันจากเหตุการณ์ที่ขับรถแบบกระทบกระทั่งกันแบบนี้
ก็ฝากเตือนผู้ใหญ่แล้วกันนะฮะทุกอย่างมันจบได้ด้วยความต้องใช้สติ